เรามาดูความเคลื่อนไหวของทีมวอเล็กบอลสาวไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียกันดีกว่า
รอบสองนัดที่สองนะครับแข่งที่เวียดนามนะครับ
ชนี้ นักตบสาวไทยยังทำผลงานได้ดีทั้งจังหวะรับเสิร์ฟแล้วก็บุกหัวสาวรวมถึงบอลเร็วครับ
ก่อนจะเป็นฝ่ายชนะไปได้สามเซตรวด ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้า สิบเจ็ด แมตช์นี้ครับ
พัทยาจวงจันทร์ทำแต้มสูงสุดให้กับไทยแปดแต้มจบรอบสองนะครับ
ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ไปดูการแข่งขันกีฬานักเรียนแห่งอาเซียนนะครับ
ก็มีทางอีมามนารวีครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเยาวชนและกีฬาของอินโดนีเซียเป็นประธานในพิธี
พิธีเปิดก็เริ่มด้วยการแสดงประจำชาติของอินโดนะครับ
ต่อด้วยการเดินขบวนพาเรทของนักกีฬาทั้งสิบประเทศเข้าสู่สนามทัพกีฬานักเรียนไทยนะครับ
ก็มีทางอาธิสาชูซิรินักกรีธาสาวชั้นม หก นะครับจาก โรงเรียนอุบลรัฐ ราชกัญญานะครับ
ราชวิทยาลัยจังหวัดพัทธลุงเจ้าของสถิติเขย่งก้าวกระโดดจากกีฬา
อาเซียนสคูลเกมครั้งที่สิบนะครับก็เป็นตัวแทนของนักกีฬาไทยถือธงเข้าสู่สนาม
ส่วนไฮไลท์ก็คือการจุดคบเพลิงเจ้าภาพก็จัดแบบเรียบง่ายนะครับ
ผลงานของนักกีฬาไทยเมื่อปีที่แล้วที่มาเลเซียครับเราทำได้ สิบเก้า เหรียญทอง ยี่สิบเอ็ด เหรียญเงิน
เหรียญทองแดงจบที่สาม แล้วก็มาเลเซียเนี่ยครองเจ้าเหรียญทองนะครับ
แล้วก็อันดับสองเนี่ยเป็นทางอินโดนีเซียครับ